เราเตรียมกรีดยางกันอีกรอบแล้วนะฮะ
แล้วก็ที่สำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ
เขาก็มีการติวเข้มให้เกษตรกรเรื่องของการกรีดยาง
แต่ช่วงระหว่างติวเรามาเรียนกรีดยางกันใช่ไหม

แต่ปรากฏว่าเขามีกิจกรรมอื่นไปด้วย

คนร้องก็ร้องไป คนกรีดก็กรีดไป
จะใช้ทฤษฎีคล้ายกับการเลี้ยงวัวหรือเปล่า

อันนี้คือฟังเพลงแล้วต้นยางแต่น้ำยางมากขึ้น

แต่สิ่งที่สิ่งที่เห็นชัดก็คือทุกคนมีความสุขกับคุณนะ
แล้วคุณลุงท่านนี้ก็มีความสุขด้วยนะครับ
เป็นชาวสวนยางพาราตำบลแนงมุดอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์
เขาบอกว่าโชว์น้ำเสียงและท่าทางการร้องเพลง

อันนี้เป็นเรียนนะเรียนกรีดยางไปด้วยนะครับ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสีสันระหว่างการฝึกอบรมการกรีดยาง
โครงการฝึกอบรมเกษตรกรเจ้าของสวนยาง
หลักสูตรการกรีดยางของสำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางนะครับ
ก็ให้พี่น้องเกษตรกรที่ชื่นชอบการร้องเพลงเนี่ย

ออกมาร้องโชว์เพลงสดกันแบบนี้
แต่ละเพลงที่นำมาร้องส่วนใหญ่นะคุณ

งานนี้คนฟังคนตั้งใจกรีด
คนกำลังทำอะไรอยู่ก็ตามนะครับ
ก็บอกว่าโอ๊ยเพิ่มอรรถรสเพิ่มความสนุกสนานในการเรียนไปด้วยเลย

ไม่จับ จดกับการทำงานจะได้ไม่เครียดมากเกิน ไป ครับเอ อนะ

สำหรับโครงการการฝึกอบรมเกษตรกร
ครั้งนี้มีเป้าหมายหลักเพื่อสร้างองค์ความรู้ให้เกษตรกรนะครับ
โดยเฉพาะการกรีดยางที่ถูกวิธี

เพราะว่ามีผลกระทบโดยตรงกับการเจริญงอกงามของต้นยาง
และการได้มาซึ่งน้ำยางใช่ไหมฮะ
การสร้างเปลือกยางที่เป็นแหล่งสะสมของน้ำยาง
ก็เป็นการติวเข้มให้กับพี่น้องเกษตรกร
แต่สิ่งที่ได้จากการติวเข้มก็คือ

สร้างสีสันให้พี่น้องเกษตรกรเราไม่เครียดนะนะ
งั้นแสดงว่าดิฉันต้องร้องเพลงทุกวันแล้วแหละ
ถ้าเกษตรกรท่านใดได้ดูจะได้รู้สึกสดชื่น
ไร่อ้อยแห้งเฉา
เขากำลังส่งเสริมกรีดยางคุณมาไล่อ้อยแห้งเฉา

อะไรก็ได้แต่ว่าร้องแล้วเพราะก็จะทำให้อารมณ์ดี